สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามกับผมวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ
เรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับก็ยังคงต้องตามกันต่อนะครับ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยทีมชาติไทยอุ่นเครื่องเสมอกับทาจิกิสถาน
ไปสองประตูต่อสองเกมนี้เนี่ยมีการคิดคะแนนฟีฟ่าด้วยนะครับ
เกมนี้ครับสิ่งสำคัญก็คือทีมชาติไทยเองเนี่ยมีการหมุนเวียนผู้เล่นอยู่พอสมควร
แต่ว่าหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานได้โดดเด่นก็คือสุพนัทเหมือนตานะครับ
นักเตะวัย สิบแปด ปีเท่านั้น ซึ่งก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าทีมชาติไทยในอนาคตครับ
ซึ่งด้วยวัยสิบแปดปีแต่ว่าลงสนามในเกมระดับชาตินะครับแล้วก็ทำผลงานยิงไปสองประตูเนี่ย
ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวครับเมื่อค่ำคืนนี้เป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ
แต่ว่าสุพนัทเหมือนตาเองได้รับโอกาสจากอากิระนิชิโนะในเกมนี้นะครับ
ก็สามารถโชว์ผลงานเหมาคนเดียวสองประตูครับให้กับทีมชาติไทย
เสมอกับทาจิกิสถานไปสองต่อสองครับโดยสุพนัทก็กล่าวหลังจบเกมนะครับ
บอกว่าเกมนี้เนี่ยเล่นยากแล้วก็เหนื่อยพอสมควรครับ
เพราะว่าคู่แข่งมีรูปร่างใหญ่ส่วนสองประตูที่ทำได้
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็ยังคาดหวังว่าจะได้เป็น ยี่สิบสาม คน
ที่จะได้ไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในแต่ละเกมครับ
ก็อยากเป็น ยี่สิบสาม คนที่ที่ได้เล่นครับในทุก
ทุกนัดเลยแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับทุกคนด้วยครับ
แต่ละชุดกันบ้างดูว่าช่วงอายุแต่ละช่วงเนี่ย
ประตูแรกของเขาเกิดขึ้นตอนเขาอายุเท่าไหร่นะครับเริ่มจากชุดสิบหกปีเนี่ย
ประตูแรกของเขาเขายิงประตูตอนที่เขาอายุ สิบสี่ ปี เจ็ด เดือน สิบห้า วัน
ก้าวขึ้นมาชุด ยู สิบเก้า เขายิงประตูในช่วงอายุ สิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือนและ หนึ่ง วัน
ต่อมาชุด ยู ยี่สิบสาม เขายิงประตูแรกได้ตอนนี้เขาอายุ สิบหก ปี เจ็ด เดือน ยี่สิบสอง วัน
และล่าสุดเมื่อวานนี้เขายิงประตูในนามทีมชาติชุดใหญ่อายุเพียง สิบแปด ปี เก้า เดือนและ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ
ถือว่าเป็นช่วงอายุที่น่าสนใจครับแล้วก็มีโอกาสจะพัฒนาไปได้อีกมากเลย
สำหรับสุพนัทเหมือนตาครับจากผลเสมอสองประตูต่อสองครั้งนี้นะครับ
มีการคิดคำนวณอันดับโลกอย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับ
ซึ่งมีอันดับโลกต่ำกว่านะครับ
ก็จะพบว่าคะแนนเดิมของไทยเนี่ยเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง คะแนน
เกมนี้ลดลงเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า คะแนนเท่านั้นนะครับ
สุทธิออกมาก็จะเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก คะแนน
สำคัญจากนี้คือเกมคัดบอลโลกที่ค่าสัมประสิทธิ์นั้นจะเยอะขึ้นนะครับ
ส่วนคู่แข่งของไทยในเกมแรกอย่างอินโดนีเซียครับ
ปรากฏว่าเกมนี้เนี่ยอินโดนีเซียแพ้ไปหนึ่งต่อสามนะครับ
แต่เดิมทีเนี่ยเกมนี้จะมีการถ่ายทอดสดนะครับ
แต่ว่าทางทีมชาติอินโดนีเซียได้ขอให้ระงับสัญญาณการถ่ายทอดสด
ก่อนที่เกมนี้เนี่ยจะเริ่มแข่งขันเพราะว่ากลัวว่าจะถูกสเกาฟอร์มนั่นเองนะครับ
เราก็จะเจอกับอินโดนีเซียวันที่ สาม มิถุนายนครับ

ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับไม่สามารถใช้งานดังวานลำผู้รักษาประตูมือหนึ่งได้แล้วนะครับหลังจากที่
ลำเนี่ยไม่สามารถเดินทางออกมาได้นะครับ